อีกหนึ่งเหตุเพลิงไหม้เป็นอาคารใกล้กับสารเจ้าพ่อเสือ

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสองรายด้วยกัน
พบว่าเป็นอาคารเก่านะสภาพกว่าสี่สิบปีแล้ว
และไม่เคยเปลี่ยนสายไฟมาก่อนด้วยครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติกาบบัว
ผู้กำกับการสอนอสำราญราช
บอกว่าความคืบหน้าของเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ใกล้กับสารเจ้าพ่อเสือ
ถนนบุญสิริแขวงศาลเจ้าพ่อเสือเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
ก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นพบว่ามีผู้เสียชีวิตสองคนครับ
รายแรกเป็นผู้หญิงสูงวัยเป็นผู้ป่วยติดเตียง

อีกรายเป็นผู้ชายอายุประมาณสักหกสิบปี

ตรวจสอบไม่พบเอกสารในตัวตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบถามญาตินะครับ
ทางนี้จากการสอบสวนเจ้าของอาคารดังกล่าวบอกว่าอาคารนี้เก่าแก่แล้วนะครับ
อายุสักประมาณสี่สิบปีได้
นำมาเป็นแบ่งเป็นห้องให้เช่า
ซึ่งเจ้าของก็ซื้อมาประมาณสักสามสิบห้าปีแล้ว
แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนสายไฟในอาคารมาก่อนเลยนะครับ

ตึกสามสิบห้าปีสี่สิบปีไม่เคยเปลี่ยนสายไฟมาก่อนเลยมันก็เก่าอะนะฮะ
มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไฟฟ้ารัดวงจรได้นะครับ
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่เข้าไปตรวจสอบ
ก็จะมีการส่งมอบให้กับตำรวจในสิบห้าวัน
ขณะที่นายวุฒิชัยบุญยสิทธิ์นะครับ
ภูมิในการเขตพระนครก็ลงพื้นที่พร้อมกับวิศวกรโยธาเขตพระนคร
ไปคุยกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปสอบถามเพื่อนบ้านไปคุยกับเจ้าของตึกก็คาดการณ์ว่า
หลานของผู้เสียชีวิตนั้นอาจจะเป็นคนวางเพลิงเพราะว่านิสัยเขาติดเหล้า
อันนี้เพื่อนบ้านบอกว่าหลานอาจจะเป็นคนเผาบ้านเพราะว่าติดเหล้า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายเหมือนคนทะเลาะกัน
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าเดี๋ยวจะเผาบ้าน นะก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นฝีมือของคน วางเพลิงหรือว่าเป็นเหตุไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
ส่วนความช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยเบื้องต้นก็จะประสานไปยังชุมชนนะครับ
หาที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยหากจำเป็นต้องเช่าเป็นรายเดือนก็พร้อมจะออกค่าใช้จ่ายให้ก่อน
แล้วก็มอบเงินให้กับผู้ที่เดือดร้อนแล้วคนละหนึ่งพันบาท
ส่วนผู้ป่วยติดเตียงมอบให้ สองพัน บาท แล้วก็มอบถุงยางชีพให้ในเบื้องต้นนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าชั้นสามนั้นเป็นจุดต้นเพลิงเสียหายไปเยอะที่สุดเลยแล้วก็อาจจะซุดตัวลงมาก็ได้
ก็เลยสั่งการให้ติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามเข้าออกในอาคารดังกล่าวนะครับ
ขณะที่อาคารใกล้เคียงก็ยังคงมีคนพักอาศัยกันอยู่เพราะว่าโครงสร้างยังคงแข็งแรงแล้วก็เกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ